ค่ะวันนี้คุณผู้ชมจับตาเรื่องของการชุมนุมนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยควบคุมตัวแก่นำไปหมดแล้วนะคะ
แล้วก็มีการประกาศว่าจะไปรวมตัวกันที่แยกราชประสงค์
ในเวลา สิบหกนาฬิกาหรือว่าสี่โมงเย็นนะคะ
วันนี้มีความเคลื่อนไหวจากหลากหลายกลุ่มออกมาด้วย
ใช่นะครับเพราะขณะนี้เราอยู่ภายใต้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครลงนามโดย
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ซึ่งก็ให้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
เป็นผู้กำกับการปฏิบัติงานของหัวหน้าผู้รับผิดชอบ
ส่วนหัวหน้าผู้รับผิดชอบก็คือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั่นเองฮะ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับ
แม้ว่าจะมีการประกาศแบบนี้ออกมา
มีข้อห้ามมีข้อกำหนดมีคำสั่งออกมา
ตามพระราชกำหนดที่ถูกประกาศไว้นะครับ
แต่ว่าในส่วนของแก่นำที่ถูกควบคุมตัว

ในส่วนของวันนี้กลุ่มเยาวชนปลดแอบฟรียูธ
ว่าการประกาศครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปิดหน้าสู้กับประชาชน
ดังนั้นขอให้ประชาชนยังไปรวมตัวกัน

คือก็พยายามที่จะรวบรวมพลพัก
ไปที่ราชประสงค์ตามกำหนดเดิม

แล้วก็เรื่องของประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ที่มีความร้ายแรงด้วยนะฮะข่าวเที่ยงของเราวันนี้
ก็จะนำเสนอแล้วก็ประมวลภาพ
เหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้จนกระทั่งวันนี้
คุณผู้ชมได้รับทราบนะฮะแล้วก็ยังมีข่าวอื่นให้ติดตามกันด้วยนะ

อันนี้เป็นเหตุการณ์หลังจากที่เราได้ติดตามข่าวจากไทยรัฐทีวีมาเมื่อวาน

แล้วก็จนถึงช่วงเย็นช่วงหัวค่ำเนี่ยนะครับ
ก็ปรากฏว่ากลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรหกสาม
สามารถที่จะเข้าไปยังพื้นที่บริเวณโดยรอบธรรมเนียบรัฐบาล
ตั้งแต่ถนนพิศนุโลกตัดไปถึงแยกมิสักวันนะฮะ
แล้วก็ไปถึงราชดำเนินนอกตรงสะพานมักขวานรังสรรค์
ก็ครอบครองพื้นที่ตรงนั้นได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
และทีนี้ครับท่ามกลางกระแสว่าเจ้าหน้าที่รัฐ
จะดำเนินการสลายการชุมนุม
แล้วก็เรื่องของการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ท้องที่กรุงเทพมหานครนะครับ
เราไล่เลี่ยงกันในช่วงดึกแล้วกันนะฮะ
เพราะว่าตลอดทั้งวันช่วงเย็นช่วงหัวค่ำ
คุณผู้ชมได้รับชมข่าวจากไทยรัฐทีวี
รายงานสดกันให้ทราบอย่างต่อเนื่องแล้ว
แต่ทีนี้ครับผมขออนุญาตไล่เรียงตั้งแต่สักประมาณสี่ทุ่ม
ทุ่มก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง
ได้ประกาศให้ผู้ชุมนุมยุติการชุมนุม
และขอให้ ประชาชนผู้มาชุมนุมก็เดินทางกลับบ้าน
แต่ทีนี้ครับในส่วนของแก่นำคนสำคัญอย่าง
นายอานนท์นำพาพร้อมด้วยนายพระฤทธิวรักษ์หรือว่าเพนกวิน
นายพานุพงศ์จาดนอกหรือว่าไม้ระยอง
ยังคงที่จะ ครองพื้นที่อยู่
แล้วก็ขึ้นเวทีปราศัยนะครับตั้งแต่ช่วงสี่ทุ่มห้าทุ่ม
จนกระทั่งถึงตีหนึ่งยังขึ้นเวทีปราศัยใหญ่อย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเวทีปราศัยใหญ่ก็อยู่แถวสะพานชมัยมรุเชษ
ด้านฝั่งธรรมเนียบรัฐบาลนะฮะประตูทางเข้าตึกไทยคู่ฟ้านะครับ
ส่วนเวทีย่อยก็จะมีตรงแยกมิสักวัน
แล้วก็บริเวณ แยกสะพานมักขวานรังสรรค์แต่ตอนหลังก็ยุบสองเวทีนั้นแล้ว
ก็มาปราศัยใหญ่อยู่ที่เวทีใหญ่ตรงสะพานชมัยมรุเชษนะครับ
ก็ยังคงปราศัยประกาศบอกว่าจะยุติเวทีหน้าธรรมเนียบรัฐบาลสะพานชมัยมรุเชษแห่งนี้
แล้วก็ขอให้พี่น้องนอนพักค้างคืนกันก่อน ทยอยกลับในตอนเช้า
เมื่อกลับไปแล้วเรานัดหมายรวมตัวกันอีกครั้ง สี่โมงเย็นที่แยกราชประสงค์นะครับ
เหตุที่จะให้แยกย้ายเพราะ สถานที่ตรงนี้รอบทำเนียบรัฐบาล
จุดที่ตั้งยุทธศาสตร์เนี่ยเป็นชัยภูมิที่เสียเปรียบ
นี่คือการประกาศของแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะในช่วงสักประมาณตีหนึ่ง
ตีสองนะครับก็ยังคงขึ้นเวทีในการกล่าวปราศัยนะฮะ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของการเข้ามาสลายการชุมนุมของเจ้าหน้าที่เพราะว่าห่วงเวลานั้นเองก็เป็น
การชุมนุมที่อยู่ท่ามกลางกระแสข่าวว่าจะมีการสลายการชุมนุมอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็เตรียมพร้อมในการที่ได้รับทราบข่าวสารข่าวลือออกมาว่าจะมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงนะฮะ
โดยนายอานนท์แกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับบอกว่าหากมีการเข้าสลายการชุมนุมก็จะไม่ต่อสู้ไม่ขัดขืน
แต่ต้องมาตามกฎหมายต้องมีคำสั่งของศาลแพ่งชัดเจนซึ่งการสลายการชุมนุมในเวลากลางคืนถือว่าขัดกับหลักสากลนะครับ
ทีนี้ครับแกนนำอย่างเพนกวินเพนกวินก็ยืนยันนะฮะบอกว่าเรานัดรวมตัวกันอีกครั้งในช่วงเย็นของวันที่สิบห้าตุลาคมคือวันนี้
ที่แยกราชประสงค์สี่โมงเย็นไปเจอกันเพราะว่าชัยภูมิตรงนั้นดีกว่า
และอยากให้ประชาชนเดินทางมาร่วมชุมนุมสะดวกและปักหลักเวทีปราศัยที่นั่นเลยนะฮะ ไล่เลียงกันถึงช่วงเวลาตีสามครับ
เวทีที่ทำเนียบรัฐบาลสะพานชมัยมรุเชษเริ่มมีการเก็บเวทีปราศัยแล้วนะฮะ
เพราะว่าแกนนำเองก็ได้ยินข่าวลือหนักมากนะฮะว่าจะมีการสลายการชุมนุมแล้วก็เป็นห่วงผู้ชุมนุมที่ยังมีอยู่บางส่วนในการ ชุมนุมอยู่บริเวณ รอบทำเนียบรัฐบาลนะฮะ
แล้วก็มีการประกาศอีกครั้งตีสี่นะครับนายอานนท์ได้ประกาศผ่านเครื่องเสียงให้มวลชนที่ปักหลักอยู่บริเวณรอบทำเนียบรัฐบาลเดินทางกลับบ้านทันทีครับ
เนื่องจากมีประกาศการใช้พรกฉุกเฉินแล้วก็เพื่อไม่อยากให้มวลชนได้รับอันตรายนะครับ
ดังนั้นกลุ่มมวลชนขอให้รีบออกจากพื้นที่ใช้เวลาเพียงสิบนาทีครับมวลชนเกือบทั้งหมดได้ออกจากพื้นที่เกือบหมดนะฮะ
ขณะนั้นเองนะครับก็ห่วงเวลาตีสี่เนี่ยแหละฮะก็มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ลงนามโดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานะฮะรายละเอียดว่า
โดยที่ปรากฏว่ามีบุคคลหลายกลุ่มได้เชิญชวนปลุกระดม
และดำเนินการให้มีการชุมนุมสาธารณะโดยมิชอบด้วยกฎหมาย
ว่าด้วยการชุมนุมสาธารณะในกรุงเทพมนคร
ก่อให้เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายและไม่สงบเรียบร้อยของประชาชน
ไม่ใช่การชุมนุมโดยสงบกระทบความมั่นคงทางเศรษฐกิจ
และการแพร่ระบาดของโรคจึงมีประกาศนี้ออกมา
ลงนามพลเอกประยุทธ์จันโอชาประกาศณวันที่ สิบห้า ตุลาคมตี
สี่นะฮะนี่แหละครับก็เป็นช่วงเวลาเดียวกัน
ภาพที่เห็นคือประมาณตีสี่ห้าสิบนาที
เจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชนกว่าพันนายที่ประจำตามจุดต่าง
ก็เดินเท้าเข้าขอคืนพื้นที่
หลังจากมีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานคร
เจ้าหน้าที่ก็ค่อยกระชับเดินเข้าไปประชิดกลุ่มผู้ชุมนุม
ก่อนจะมีการเจรจาให้รีบออกจากพื้นที่
ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับกลุ่มผู้ชุมนุมได้ถอยออกจากพื้นที่ทั้งหมด
และเจ้าหน้าที่ก็เดินหน้ากดดันไปจนถึงแยกนางเลิ้ง
สิ้นสุดที่แยกยมราชแล้วก็มีการจับกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนด้วย
แต่เหตุการณ์การจับกลุ่มก็ไม่มีความรุนแรง
เพราะมีการแจ้งหมายจับก่อนนะครับแล้วก็ควบคุมตัวขึ้นรถนะฮะ
ตีห้าครึ่งหลังจากยึดคืนพื้นที่คืนได้สำเร็จ
เจ้าหน้าที่ได้ถอยกลับไปยังที่ตั้งนะครับขณะเดียวกัน
เจ้าหน้าที่ได้เปิดการจราจรตามปกติ
และให้กรุงเทพมนครเข้ามาทำความสะอาดนะครับ
เรื่องของการจับกลุ่มตัวกลุ่มแกนนำ
กลุ่มแกนนำสำคัญสำคัญอย่างนายอานนท์นำพานะครับ
ก็ถูกประกาศควบคุมตัว
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็แจ้งหมายแจ้งสิทธิให้นายอานนท์ได้รับทราบนะครับ
ส่วนนายอานนท์เองนะครับพยายามขอโทรศัพท์ติดต่อญาติ
กับทางเจ้าหน้าที่โดยอ้างสิทธิ์ของผู้ต้องหา
สามารถติดต่อญาติและก็นำตัวบุคคลที่ไว้ใจ

ยังตะโกนต่อว่าเจ้าหน้าที่ด้วยความไม่พอใจ

นอกจากนี้เพนกวินพริษชีวรักษ์
นายประสิทธิ์ครุธาโรธนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่
รวมถึงไม้จาดนอกหรือว่าไม้ระยอง
ก็ถูกควบคุมตัวไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
อันนี้คือการควบคุมตัวแกนนำณสถานที่การชุมนุมนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับ ช่วงสายกว่านี้
นางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุล
หรือว่ารุ้งแกนนำกลุ่มเยาวชนเนี่ยนะฮะ
ได้มีการไลฟ์สดอ่านแถลงการจุดยืน

และกรณีเจ้าหน้าที่รัฐจับแก่นำและผู้ปราศัยสี่คน
ก็คือพฤษชีวรักษ์ อานนท์นำพาประสิทธิ์อุทาโรธนะครับ
โดยบอกว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบทำ
และขอแสดงจุดยืนโดยจะจัดชุมนุมต่อไป
ในวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาที่แยกราชประสงค์
อันนี้คือการไลฟ์แต่ไม่นานเกิดเป็นคลิปคลิปนี้
ไลฟ์เผยแพร่ออกมานะครับ
เผยแพร่ออกมาว่าทางรุ้งเองนะครับ
ถูกตำรวจ เข้าไปแจ้งหมายจับ
แล้วก็ควบคุมตัวณห้องพักของโรงแรมแห่งหนึ่ง
ขณะที่รุ้งพักอยู่พร้อมกับนายชานนท์ไพโรธหรือว่านัท

ก็ตำรวจได้อ่านหมายจับให้บุคคลทั้งสองฟัง
ตามความผิดพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนนะครับ
ในคลิปที่มีการเผยแพร่ออกมานั้นนะฮะก็จะเห็นว่า
รุ้งนั้นถูกแจ้ง หมายจับ

ขณะที่รุ้งเองนะครับก็ขอดูหมายเหล่านี้
ตำรวจยื่นซอง ยื่นซองให้รุ้งดู
นะฮะ เดี๋ยวสักครู่จะได้เห็นคลิปในช่วงนี้นะครับ
ตำรวจยื่นซองให้ดูบรรยากาศสักนิดหนึ่ง
ตำรวจยื่นซองให้ให้รุ้งนะฮะมีช่วงจังหวะหนึ่งนะครับที่เจ้าหน้าที่
ซองให้รุ้งเพื่อจะให้รุ้งได้เซ็นรับทราบ
แต่ปรากฏว่ารุ้งหยิบเอกสารออกมาจากซองแล้วก็ฉีกนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าขอร้องอย่าฉีกเลย
เพราะว่าทางตำรวจเองก็ทำตามข้อกฎหมายเหมือนกัน
จากนั้นก็มีการควบคุมตัวรุ้ง
แล้วก็นัดคือนายชานนท์ไพโรธควบคุมตัวไปต่อ
แต่ว่านัชชานนท์เขาก็ไม่สามารถเดินได้
แล้วก็เจ็บขาก็เลยต้องนั่งรถเข็นไปแบบนี้นะครับ
แล้วก็ตอนที่ควบคุมตัวลงไปจากโรงแรมห้องพักแห่งนี้
ก็เกิดความวุ่นวายนิดหนึ่ง
เพราะว่าด้านล่างเนี่ยก็มี เหมือนทางกลุ่มของทั้งสองคนเนี่ย
เขายืนตะโกนต่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่เหมือนกัน ใช่ค่ะ

เด็จการจงพินาศประชาราชจงเจริญ

สำหรับการชุมนุมที่จะมีนัดการชุมนุมกัน
ก็คือสี่โมงเย็นวันนี้ที่ราชประสงค์นะคะ
ถึงแม้ว่าทางรัฐบาลมีการประกาศพรกรฉุกเฉิน

แต่ว่าทางกลุ่มเยาวชนปลดแอบก็ดีแล้วก็นักเรียนตามโรงเรียนต่างก็ดียังคง